ข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ อุ้ยตัดผมเหรอ ตัดคนที่
ตัดจริงเลยจริงนางบอกนางตัดจริงเลย ตัดตัดเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้เลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เข้ามา ต้อนรับครบรอบ เมื่อกี้เลยเหรอ ใช่ต้อนรับเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเนอะ อืมจัดสวยมากเลยอะดูสิ
ดูดิเข้าสู่ปีที่แปดแล้วเหรอ วันนี้ birthday birthday ครบแปด
ครบเจ็ดปีเต็มใช่ไหม
นี่เสื้อข่าวใส่ไข่นี่นี่นะฮะ
ตัวเดียวเลย โอ้โหคุณนี่มัน เออ ข้างหลังอะน่ารักมากเลย
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ นี่นะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบนะครับ ใช่
เดี๋ยวเราจะมีเสื้อแบบนี้แจกด้วยใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญนี่ เลยครับพี่
เดี๋ยววันนี้มีแจกนะ ส่วนกติกาจะเป็นไงเดี๋ยวรอฟัง แจกเลย แจก
อามิ้นบอกเลยจ้ะ บอกเลยไหม บอกเลยนะ บอกเลยค่ะ
จากเราเข้าสู่ปีที่แปดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ
อวยพรข่าวใส่ไข่แปดคำห้ามขาดห้ามเกิน ส่ง ห้ามขาดห้ามเกินค่ะส่งเข้ามาได้สามช่องทาง แปด คำห้ามขาดห้ามเกิน
ก็คือทางหน้าจอก็คือผ่านไลน์ของไทยรัฐใช่ไหมคะ
ติดแฮชแท็กว่าแปดปีข่าวใส่ไข่ อ่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าข้อความไหนที่โดนใจแบบที่สุดในโลกเนี่ยเอาไปเลย
คำแปดคำดีโดนใจที่สุดโดนใจกรรมการที่สุดในโลก
เอาไปเลยซีฟลิปเครื่องนี้หนึ่งเครื่องนะคะ
อย่างเช่นอย่างเช่นนะอย่างเช่นนะอันนี้อย่างเช่นเฉยนะ
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะจ้ะ
อ่า โดนไหม ให้เยอะกว่าอย่างนี้สิ
ให้เยอะกว่าให้เยอะแต่อันนี้ไม่ใช่นะ
หมายความว่าพูดให้ฟังยกตัวอย่างคุณต้องครบแปดคำ ใช่
น้อยกว่าหรือห้ามเกิน ห้ามน้อยห้ามเกิน ห้ามขาดห้าม

ถึงจะได้ซีฟลิปเครื่องนี้ไป สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งเครื่อง

เซ็ตเสื้อและกระเป๋าข่าวใส่ไข่แบบนี้นะคะ
หนึ่งร้อยรางวัล ทะลุจักรวาลกันไปเลย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา